คุณผู้ชมขามาต่อกันที่ความหวานของคู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะ
ยิ่งร้อนคู่นี้ก็ยิ่งหวาน

จริงเนี่ยเคนเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะ

นี้เป็นแค่คลิปบางส่วนที่เราได้เห็น

ดูแลทำนู่นทำนี่ให้อยู่ตลอด

รับเลยค่ะว่าความหวานเนี่ย
ไม่มีลดน้อยถอยลงไปเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ

พี่ พี่ผูกให้หน่อย
ถ้าช่วงแรกๆค่ะเขินแต่ว่าอันนี้ปีที่สามปีที่สี่เข้าปีที่สี่แล้วก็มันก็สักพักหนึ่งแล้วก็ว่าเออน่ารักดีผูกก็ดี นี่ก็ปีที่
เข้าสู่ปีที่สี่แล้วความหวานยังคงเหมือนเดิมระยะเวลาเนี่ยมันพิสูจน์คนได้นะก็เดี๋ยวรอดูว่าคู่นี้เนี่ยเมื่อไหร่จะมีข่าวดีให้เราได้ติดตามกันนะจ๊ะ
แล้วก็เออน่ารักดีผูกก็ดี